มาดูเรื่องนี้ค่ะไปดูคลิปเรื่องราวของนักตกปลาคนหนึ่ง
เขาบอกว่าไปตกปลาไปหาปลาช่วงวันหยุด
ไม่ได้ปลาหรอกแต่ได้อะไรไม่รู้แล้วก็ช่วยได้ด้วยลองไปดูค่ะ

ไม่ต้องมอง อยู่เฉย

ใช่ถูกต้องโอ้ยนั่นน่ะ

ที่ได้ติดกลับมามันไม่ใช่ปลามันเป็นลูกสุนัขเนี่ย
สีขาวดำเนี่ยอายุสักประมาณน่าจะสองเดือนเองล่ะค่ะ
ตะข่ายดักปลามานะคะซึ่งเป็นตะข่ายดักปลาที่มันถูกทิ้งร้างเอาไว้ในน้ำ
ก็ยังไม่ทันจะได้ตกหรอกพี่เขาบอกอ้าวก็ได้ช่วยหมาซะก่อนละค่ะ
อยู่ในอ่างเก็บน้ำแม่ท้อนะคะที่จังหวัดตากนี่นี่ดูจังหวะที่เขาพยายามดึงเข้ามานะ
คือมันพันแบบพันจริงจริงพี่ปอเอาเฉพาะคนเราอะ
เวลามันไปพันกับตะข่ายดักปลาแบบนี้ก็เอาออกยากแล้วนะ
คือเขาก็เอาเรือเข้าไปใกล้แล้วสุดท้ายเนี่ยดึงดึงดึงดึงมันขึ้นมา
แล้วก็ค่อยเอาตะข่ายออกอะค่ะแล้วก็ช่วยได้สำเร็จนะ
นี่แหละออกไปตระเวนจะไปหาปลากลับได้ไปช่วยน้องหมา
ก็เดาว่าน่าจะเป็นสุนัขจรจัดที่อยู่แถวนั้นนะคะคงพยายามจะว่ายน้ำข้ามฝั่ง
แต่ไปถูกตะข่ายที่มันเป็นตะข่ายร้างแล้วอะ
นะคะที่เขาทิ้งเอาไว้แล้วพันตัวแบบนี้ก็ช่วยตัวเองไม่ได้
ก็ยังดิ้นก็โชคดีของเจ้าน้องหมาตัวนี้เนอะ
เนี่ยที่มีพี่คนนี้เขาไปช่วยนะคะ ถ้าไม่มีคนช่วยหมดแรงจมน้ำตายเลยนะ
อ่าโชคดีของเจ้าหนู ค่ะ